ในเมื่อเป็นตำรวจ แล้วอยู่ในที่เกิดเหตุ
มันควรจะให้การเหมือนกันหรือเปล่าหรือยังไง
อย่างแรกปืนที่ใช้ยิงตำรวจตายก็ปืนตำรวจ
ใช่ไหมผมต้องแปลกใจอะไรอีกไหม
ปืนตำรวจที่เอาสวัสดิการของพี่น้องประชาชนไปเป็นส่วนลด
ซื้อไปให้คนอื่นใช้แล้วเอามายิงตำรวจตาย
แสดงว่าในการซื้อปืนของสตชไม่ได้ควบคุมอะไรเลยสิ
นี่ประการแรก คุณจับประชาชนที่พกปืน
การขออนุญาตก็ขอยากเย็นเหลือเกิน
แต่พอใช้สวัสดิการตำรวจคุณเอาของคุณไปให้มือปืนเหรอ
นี่ไม่รวมกับรอปภอีกคนนึงนะอาจารย์ธนายรณรงค์
เมื่อวานคือรอปภเรียกมาสอบคนหนึ่งที่อยู่ในงาน
โจ๊กบอกว่าหลังจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็น
ว่าหลังจากที่มีเสียงปืนก็คือ หนองท่าผายิงสารวัสสิวเนี่ย
รอปภคนนี้ โดนโดนถือปืนถือปืนอยู่ทั่วงาน
เขาอ้างว่าเขาต้องควบคุมพื้นที่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
ปืนเนี่ยเป็นของอบต อืม อบตคนหนึ่งใช้สิทธิ์ไปซื้อมา
แล้วก็เอามาให้รอปภลูกน้องกำนันนกใช้

เรื่องอาวุธปืนเนี่ยต้องถามอาจารย์กฤษณะแหละ

อาจารย์ว่าไงเอาตังค์ภาษีประชาชนไปซื้อแล้วไปให้คนอื่นใช้
เวลาขออนุญาตขอได้นามของส่วนราชการนะ
ขอแนะนำองค์กรของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอบตหรือตำรวจ
แต่พอเวลาเอาไปใช้ผิดมือแล้วเขาไปก่อเหตุ

ประเด็นเรื่องปืนก็สำคัญเอาแค่การซื้อเนี่ย
แล้วทีนี้ทำไมเขาเขาให้การไม่ตรงกันเพื่อ

ทำไมตำรวจถึงให้การขัดแย้งกับข้อที่จริงในภาพวงจรปิดที่เกิดขึ้น
มันจะให้การตรงกันได้ไงในเมื่อมันต่างคนต่างต่างเอาของไปทิ้ง
แทนที่มันจะใช้คือตอนแรกผมเข้าใจว่าที่ไป

หรือตำรวจที่ไปนั่งปาร์ตี้เนี่ยไม่มีของนครปฐมเลย
ไม่มีของสพเมืองนครปฐมเลยไม่มีของจังหวัดเลย

ตามอำนาจตามกฎหมายเจอคนยิงคุณต้องทำอะไรครับ
จับ อันนี้คุณพาเขาไปไหนอะไปนอนเหรอไม่ได้
แค่นี้ถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่แล้ว
หรือถ้าบอกอ้างว่ากลัวเขายิงเลยไม่กล้าสู้ไม่กล้าอะไร
ถ้ากลัวขนาดนั้นไปอยู่ธุรการอย่ามาอยู่สืบอย่ามาอยู่ปราบปราม

ทั้งหมดนั่นแหละอยู่กันมาปืนก็มีทำไมไม่สู้

แต่มีมีอยู่สามส่วนใช่ไหมส่วนหนึ่งคือพาคนเจ็บไปโรงพยาบาล ครับ
ส่วนที่สองคือหนีเลย คือไม่อยู่เลยหายเลย อืม อ่า
อีกส่วนหนึ่งส่วนที่สามอันนี้ถูกจับได้หกคนแล้ว ครับ
อันนี้คือ ช่วยช่วยกำนันนกกับหนองท่าผาเนี่ย หนี
ตรงหนีเนี่ยมันต้องไปทีละช็อตนะ
พอโดนยิงเสร็จปุ๊บ ปืนพกคือตอนแรกเนี่ยให้ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าผมไม่ได้พกอาวุธ
ผมอยู่ที่รถประชาชนอย่างพวกเราก็หลงเชื่อคิดว่า
ตำรวจคงกลัวปืนละมั้งพอได้วงจรปิดมาอ้าวตัวเองก็มี
ทั้งตำรวจทั้งลูกน้องกำนันนกมีปืนกันหมดเลยเต็มงานเลย แล้วทำไมปล่อยให้เพื่อนโดนยิง ทำไมไม่สู้ ถ้ามีปืนแล้วไม่กล้าชักก็เอาสากกระเบือไปถือแทน

ว่าถ้ามีใครกล้ามาก่อเหตุเดี๋ยวเจอเจ้าหน้าที่
เจ้าที่ก็มีอาวุธ และเหตุการณ์เนี้ย
มันสร้างอะไรให้สังคมมันสร้างให้เห็นเลยว่า
ถึงมีอาวุธตำรวจหลายนายก็กลัว
ไอ้ที่กลัวไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากลัวในการจะบังคับใช้กฎหมายนะ
ผมไม่รู้ว่ากลัวว่าถ้าไปจับแล้วจะโดนสั่งย้าย
ส่วนลงโทษทางวินัยอะไรหรือเปล่า
และที่สำคัญทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลย
เกี่ยวกับสวยทางหลวงไหมเนี่ยสำคัญเลย
เพราะที่ไอไปคุยกันถามว่าอาจารย์ก็บอกอยู่ว่า
โยกย้ายมันจิ๊บจ้อย แต่ไอ้ธุรกิจที่มีการขนส่งของ

ตำรวจทางหลวงที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลในการควบคุมเนี่ย

ทำไมในพื้นที่แทนที่จะจับกลับไม่จับ
ผมว่าแบบนี้ไม่มีใครรับได้
แล้วที่สำคัญ ปล่อยคุณปล่อยได้ไง
คุณปล่อยให้เขาเอาปืนไปทิ้งเหมือนคุณไม่ใช่ตำรวจอะ
ชาวบ้านยังมีความรู้มากกว่าเลยว่า
มีการยิงกันต้องอยู่เพื่อจะได้ไปเป็นพยาน
ชาวบ้านเขายังมีสมองคิดเลย
เราเนี่ยเราจบทางด้านนี้มาเป็นผู้รักษาใช้กฎหมาย
คุณหายหัวกันไปหมดเลยเป็นผบ.ที่ไหนก็โมโห ขอบคุณ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง